สำหรับการไปถอนฟันหลายคนแค่คิดก็ไม่อยากจะไปแล้ว

เสียงเอ่ยฉีดยาชาเอ่ย

เขามีวิธีถอนฟันน้ำนมด้วยตัวเอง

เคยมีที่คว่างลูกบอลให้สุนัขไปคาบก็มี
ถอนฟันน้ำนมด้วยวิธีการเอาเชือกผูกกับฟันน้ำนมของเธอ

พอยิงเสร็จก็หันมาที่กล้องโชว์ให้ดูว่า
ฟันน้ำนมเธอหายไปแล้วจ้า หลุดแล้ว
ก็เลยพยายามคิดวิธีไงว่าทำยังไงดีที่ลูกจะได้ไม่เจ็บ
ที่เขาแบบเนี่ยวิธีการถอนฟันแบบนี้
ใช่น้องก็เลยลองดูดีกว่าแล้วก็ถ่ายคลิปเอาไว้ด้วยนะคะ
ไม่เจ็บเลยภูมิใจมาก เลย สนุก สนุก

พี่นิ้วตอนฟันน้ำนมหลุดเธอทำยังไง?
มิ้นนานมากแล้วคือมันนานมากแล้ว
คือผ่านมากี่ปีแล้วเนี่ย เคยคิดแบบทำอะไรอย่างนี้บ้าง
ฉันจำได้ว่าฉันโยกไปโยกมาจนมันหลุดอะ

ฟันล่างให้โยนขึ้นข้างบนฟันบนให้โยนลงล่าง
ยได้ยิน ใช่สมัยสมัยโบราณ อืม